กรณีที่โจชัวร์หว่องนะครับเดินทางมาถึงประเทศไทย
แต่ว่าไม่ได้ออกมาจากสนามบินถูกกักตัวเอาไว้นานประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมงนะครับค่ะ
เพื่อที่จะมาร่วมงานตอนแรกเนี่ยจะมาร่วมงานเสวนา หก ตุลาคม
ครบ สี่สิบ ปีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวเดินทางกลับไปฮ่องกงแล้ว
กลับนายโจชัวหว่องนี้ถือว่าเป็นการปิดกั้นเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

หรือว่าคอสชให้สัมภาษณ์กรณีนายโจชัววอง

ถูกกักตัวที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

และถูกด่านตรวจคนเข้าเมืองปฏิเสธ

นายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าไม่ใช่การส่งตัวกลับ
แต่ทางการจีนส่งเจ้าหน้าที่มารับตัว
แล้วก็เป็นการผ่านประเทศไทย

ด้วยการผ่านประเทศไทยแล้วก็
รับตัวคนคนนี้กลับไปก็เท่านั้น

ขอว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากนัก
เพราะจีนและฮ่องกงถือว่าเป็นจีนเดียวกัน
ส่วนกรณีดังกล่าวจะบานปลายหรือไม่บานปลาย

เพราะทราบดีว่ามีความพยายามจะดึงเรื่องราว
ไปสู่เหตุการณ์เมื่อ หก ตุลาคมปี สองพันห้า
จึงไม่ควรไปขยายความให้บานปลาย
และจะเกิดความวุ่นวายตามมาได้นะครับ

ว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่ตัวเอง
ให้ความเคารพแต่ขอว่าอย่าให้มีความวุ่นวาย
ปลุกระดมให้ประชาชนเดือดร้อน
เพราะประวัติศาสตร์นั้นมีไว้ให้รำลึก
เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นหรือมีคนตายอีกครับ
แถลงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ตอกย้ำว่า
ทางการไทยเต็มใจที่จะปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออก
ตลอดจนสะท้อนให้เห็นว่าทางการจีนใช้อิทธิพลกับไทย
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง
โดยรัฐบาลไทยนั้นก็ไม่ควรจะปล่อยให้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์
และการเมืองอยู่เหนือพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชน
และเส้นเขตแดนของประเทศไทยไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ
สำหรับการปิดกั้นการพูดคุยเกี่ยวกับประชาธิปไตย
ตลอดจนเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับข้อกังวลทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ